การบอกความจริงไม่สำคัญเท่ากับการรู้ความจริง
แล้วการรู้ความจริงก็ไม่สำคัญเท่ากับการเข้าใจความจริง
การเข้าใจก็ไม่สำคัญเท่ากับการยอมรับความจริง
แล้วก็ไม่สำคัญเท่ากับการปล่อยวางความจริงจนกลับมาอยู่ปัจจุบันได้
เราควรที่จะยอมรับความตายตั้งแต่เราเกิดเลยด้วยซ้ำ
คือถ้าเขาไม่ทรมานเขายังอยากตายอยู่ไหม
คุณหมอครับ ความตาย มันน่ากลัวไหมครับ
ถ้าเป็นมุมมองของหมอหมอมองว่า ความความตายนั้น ทรมาน
แต่การตายไม่ทรมาน

ทำไมต้องทำให้คนไข้จากไปอย่างสงบ
การที่คนไข้จากไปตามธรรมชาติ
หรือจากไปอย่างสงบตามธรรมชาติ

ญาติหรือผู้ดูแลที่เขาต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อเนี่ย

คนที่อยู่ใน stage นั้น
จำเป็นจะต้องมีมรณสติที่มากพอ
ที่จะเดินไปกับการรักษาอย่างมั่นคง
แล้วก็ไม่วิ่งหนีนะครับ
แล้วก็ไม่ท้อใจจนไม่อยากอยู่ส่วนใหญ่แล้ว
หลายเคสจะจะ mention ว่านี่คุณเป็นจิตแพทย์ไหม
หรือคุณเป็นหมอทางจิตวิทยาไหม

มีโอกาสที่ไม่เข้าใจว่าเอาแล้วมาทำทำไม
หลายเคสเปิดใจรับตั้งแต่แรก
หลายเคสก็จะมีคำถามเยอะแยะที่จะคอยมาตั้งคำถาม
แต่ละคนแต่ละเคสก็ไม่เหมือนกัน

จากถ้าเป็นเจ้าของชีวิตเขาอาจจะต่อต้านทาง
เขาไม่คุยด้วย หรือเขาเมินหน้าหนี
หรือเขาฟังแล้วก็ผ่านๆไป
ส่วนใหญ่ผมก็จะ ยิ้มให้เขาแล้วก็บอกว่า
คุณรู้สึกอึดอัดกับผมแค่ไหน
อยากจะใช้เวลาพักเยอะขึ้น
ผมจะขออนุญาตมาใหม่ได้ไหม
หรือแม้แต่ว่าผมอาจจะต้องขอโทษที่มารบกวนเวลา
แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าผมมาเยี่ยมใหม่

หลายๆครั้งผมจะพูดในสิ่งที่เขาคิด
แต่เขาไม่กล้าหรือว่าไม่มีโอกาสที่จะ พูดกับใครอะไรครับ
นั่นแหละครับเป็นสไตล์ที่มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับ
การทำงานทั่วไปของแพทย์
ผมก็จะถามถึงความรู้สึกภาพรวมของเขาก่อนนะ
ว่าตอนนี้เขาประเมินตัวเองว่าเขามี
กำลังแค่ไหน เขาบอกเขาบอกว่าเขายังสู้อยู่
เขาบอกยังสู้อยู่ ก็จะถามเขาว่าแล้วร่างกายเขายังพร้อมสู้ไปด้วยกันกับใจเขาด้วยไหม
เพื่อทำให้เขาเห็นถึงว่ามันมีบางอย่างที่จิตควบคุมได้ไม่ทั้งหมดนะครับ
เขายอมรับมันในสิ่งนี้ไหมนะครับ อันที่สองแม้กระทั่งจิตใจของเขาเอง
ที่เขาคิดว่า เขาไม่เครียด แต่บางทีเขาก็รู้สึกว่าเออเขาควบคุมความเครียดไม่ไหว
หรือว่าอยู่ดีน้ำตาเขาก็ไหล เราจะมีวิธีอะไรบ้างที่ทำให้เขายังพอควบคุมมันได้บ้าง
หรือแม้แต่ถ้าควบคุมไม่ได้ยอมรับมันได้ไหม
ท่าทีของคนไข้ก็จะบอกว่ายอมรับไม่ได้ นะฮะ เพราะเขาอาจจะเข้าใจคำนี้ว่าเขาเคยโดนปลอบมาเยอะแล้ว
ยอมรับนะ ปล่อยวางนะ อะไรต่างๆ แต่เมื่อไหร่ที่เขาเห็นว่าท่าทีของเราจริงจังกับคำนี้
ความหมายอาจจะไม่เหมือนกับ ปล่อยวางนะยอมรับนะเหมือนกับคนอื่นที่เขาพูด
มันถึงจุดที่จะบอกคำนี้ได้แล้วเขาจึงไม่ต้าน ปัจจัยที่ทำให้คนยอมรับได้คือหนึ่งเขาต้องรู้ความจริงพอประมาณ
เกี่ยวกับสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ มีครับ มีเยอะด้วยนะครับ บางคนแค่รู้ว่าเป็นมะเร็ง
เขาก็เผื่อใจถึงความไม่เที่ยงได้เลย แต่ว่าญาติยังไม่เคยบอกเขาเลย ว่าเขาเป็นระยะไหน
เขาบอกไม่หรอกเพราะเขาได้ยินคำว่ามะเร็งปุ๊บแล้วเขาเห็นทุกคนดูน่าซีเรียส
เขาคิดเองคืนนั้นแหละแล้วเขาก็วางแผนได้ครบเขาเลือกไว้แล้วด้วยนะครับ
เขาเลือกภาพเขาเลือกชุดที่จะใส่วันสุดท้ายเขาเลือกวัดเขาเลือกพิธีกรรมทางศาสนาไว้พร้อม
แล้วเขาก็ไม่กลัวมันอีก จากนั้นเขาจะวางใจได้เป็นกลางมากขึ้น กับชีวิตที่เหลืออยู่
ตัวคนไข้ที่ตายไม่เคยกลับมาบอกว่าเขาทรมานหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นโดยแท้เราก็ไม่ได้ทราบว่าเขารู้สึกยังไงตอนที่เขาตาย
เพราะฉะนั้นถ้าหมอจะให้เดาว่าถ้าคนจะตายนั้นทรมานไหม อาจจะไม่ได้ทรมาน ถ้าเขายอมรับความตายนั้นได้ก่อน
ทีมเราจะไม่ได้ถูกตราหมายหน้าว่าเป็นเพชฌฆาตหรือว่าเป็นผู้ที่จะมานำวิญญาณเขาหรืออะไรเงี้ยนะครับ
แต่มาเสริมเรื่องของคุณภาพชีวิต หรือมีโอกาสจะเสริมเรื่องภูมิคุ้มกันโดยทั่วๆไปของชีวิตของเขา เพื่อทำให้การรักษานั้นมีประสิทธิภาพสูงที่สุด
และถ้าหากมันมันพ้นขอบเขตที่การรักษามันจะทำได้ อย่างน้อยๆเขายังมีคุณภาพชีวิตไปจนถึงวินาทีสุดท้ายได้
ร่างกายที่ทรุดโทรมลงจากโรคภัยไข้เจ็บมันถึงจุดหนึ่งแล้วมันนอกตำราแล้วนะครับ การแพทย์เนี่ยจะรักษากับโรคก็ลำบากก็จะเป็นการควบคุมอาการด้วยยาที่ประคับประคองนะครับ
ก็อาจจะเป็นยาแก้ปวดเป็นหลักกลุ่มยาทางด้านจิตเวชก็ได้ หรือเป็นกลุ่มยาทางด้านทางระบบประสาทก็ได้อย่างเงี้ยนะครับที่มาทำร่วมกัน หรือแม้แต่เป็นการแพทย์ทางเลือกที่เหมาะสม เช่นการฝังเข็มแผนจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อะไรต่างๆที่สามารถนำมาประยุกต์เพื่อทำให้เขาลดความทุกข์ทรมานเพิ่มความสุขสบายได้มากขึ้นในช่วงท้ายๆนั้น
หลังจากถอดเข็มออกเขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วชีวิตที่ผ่านมาเขารู้สึกว่า เขาทำมาดีแล้ว เขาอยากจะบอกกับลูกๆหรือญาติของเขาว่า ตอนนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาไม่กลัวแล้ว
หลังจากที่เขาได้ทบทวนอยู่กับเข็ม เป็นระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง การร้องขอความตายเป็นสิ่งที่เขากำลังบอกเราว่าเขาทุกข์จนทนไม่ไหวกับสภาพปัจจุบันนี้แล้ว
แล้วก็มีอาการปวดตลอดเวลา
เขาไม่สามารถจะทนอยู่ที่บ้านได้

ผมจะให้ความสำคัญไม่ต่างกันมากนะครับ
เพราะเขาก็มีความทุกข์ความสุขได้ไม่แพ้กัน
จะถึงวันหนึ่งที่เขาต้องจากลาซึ่งกันและกัน
คนอยู่ต้องไม่อยู่แบบตายทั้งเป็น
คนตายจะต้องตายแบบสงบสุข
ผมจะบอกญาติและผู้ป่วยเสมอว่าเรายังมีหวัง
แต่การหวังนั้นน่ะเราจะหวังแบบ realistic
คือหวังแบบที่มันเป็นจริงได้
เราควรที่จะยอมรับความตายตั้งแต่เราเกิดเลยด้วยซ้ำ
เพราะว่าความตายมันเกิดขึ้นได้เสมอ
สิ่งที่ผมดูเคสต่างๆในโรงพยาบาลเนี่ย

เคสตายทั้งเป็นคือเคสที่ไม่สามารถทำนายพยากรณ์ได้ว่าเขาจะตายเมื่อไหร่
เขาอาจจะอยู่ยาวๆแบบเป็นเป็นผักเขาเรียกเป็นผักนะครับ
อยู่แบบเจ้าชายเจ้าหญิงนิทราไปเรื่อยๆ

แต่ว่าผู้ที่อยู่ก็ต้องทุ่มใจ
เพราะว่า เขาเป็นคนเดียวที่ ต้องดูแลเป็นหลัก ไปไหนไม่ได้

ใจลึกๆอาจจะตายทั้งเป็นไปด้วย
เพราะว่าเขาอยากได้รับอิสรภาพแต่ เขาก็ต้องกตัญญู
คือกลุ่มนี้จะเขาเรียกว่า ต้องใช้สภาพกำลังเยอะในสังคมในการเกื้อหนุน
เพื่อให้เขาอยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตมากที่สุดเท่าที่ทำได้
แล้วก็ผู้ดูแลก็ไม่รู้สึกผิดด้วยถ้าเกิดเขาจะต้องตายไป
มันมีแนวคิดหนึ่งที่บอกว่าการตายนั้นช่วยให้เขาหลุดพ้นความทรมานได้
แล้วเขาเลือกได้เขาใช้สิทธินั้น

ตอนที่ได้ยินประโยคว่าทำให้ฉันตายไปสักที
หมอจะรู้สึกเห็นใจเขานะครับว่า
มันคงเป็นประโยคที่เขาก็ไม่ได้อยากบอกหรอก
ถ้าเขาไม่ทุกข์ขนาดนั้น

หรือถ้าเขาไม่ทรมานเขายังอยากตายอยู่ไหม

แต่เนี่ยมันทรมานจนไม่ไหวแล้ว

หมอจะให้คุณตายแต่ขอถ้าคุณไม่ทรมานก่อนแล้ว
คุณค่อยมาคุยกับหมอใหม่ว่าคุณจะตายยังไง

ผมก็ตายแล้วว่าอ๋อหมอฉีดยาก็เท่ากับหมอเร่ง

การุณฆาตเหมาะกับประเทศไทยไหม
ตอนนี้ผมยังตอบว่ายังไม่เหมาะนะครับ
เพราะกระบวนการดูแลที่เป็นการดูแลแบบประคับประคองนั้นเนี่ย
เรายังเพิ่มศักยภาพได้อีกเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็ทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศเนี่ย
กำลังมุ่งเน้นการดูแลคุณภาพชีวิต
คุณภาพจิตนะครับ คุณภาพกาย คุณภาพสังคมต่างๆ อย่างเหมาะสม
แล้วก็จะพยายามเพิ่มศักยภาพของผู้ดูแล
ให้สามารถจะดูแลเยียวยาตรงนี้ให้ดี
ก่อนที่จะบอกว่าคุณเลือกตายแล้วกัน

ซึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ย ผมว่าประเทศเรายังไม่น่าจะถึงณจุดนั้นนะฮะ
แต่จุดที่สำคัญคือต้องมามุ่งเน้นการดูแลคุณภาพชีวิต
ไปจนกระทั่งเราดูแลแบบองค์รวมได้จริงๆนะครับ
ซึ่งตรงนั้นน่าจะเป็นคำตอบที่ ไม่ผิดต่อ
เขาเรียกว่า มุมมองทางศาสนาต่าง
และมุมมองทางจริยธรรมการแพทย์ด้วยครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป